ซึ่งนักฟุตซอลไทยนะคะก็เน้นซ้อมการเข้าทำ
รายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเลยค่ะ

โกเซมาเรียปาซอสมิเลสหรือว่าปูปิสหัวหน้าผู้ฝึกศร
ก็นำทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ก็ซ้อมเน้นไปที่การเล่นลูกเซ็ตเพลย์
รวมถึงการเข้าทำในรูปแบบต่างนะคะ
ซึ่งในช่วงสี่โมงครึ่งที่ผ่านมาก็มีการแถลงข่าวของทั้งสี่ทีมในรายการนี้ด้วย
คู่แรกก็คือมาเลเซียจะเจอกับอุสเบกิสถาน
และคู่ที่ไทยแข่งขันค่ะเจอกับอังกฤษเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
ถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ